เหยื่อถูกหลอกให้เล่นแชร์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบาดอีกครั้ง
ล่าสุดผู้เสียหายโดนหลอกร่วมร้อยล้านบาท
มิจฉาชีพในคราบเท้าแชร์เชิดเงินหนี
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด